ชมคะหลังจากที่สงกรานต์เตชะนรงค์ออกมาเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจกับนางเอกรุ่นน้องแมทภี รนีโอ้โหมีดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียล เยอะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชม และในวันนี้ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีการ ค่ะ เยอะมาก ถล่ม ทลาย ค่ะ
คบหาดูใจกันระหว่างสงกรานต์เตชะนรงค์แล้วก็แมทพิรณีนะคะ วันนี้เธอพร้อมตอบทุกคำถามไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ก็ช่วงหลังๆมาแล้วที่ที่พี่เขาบอกว่าไปฟิตเนสเนี่ยแหละค่ะคือมันมันไม่อยากไม่อยากแก้ตัวมันเป็นเรื่องบังเอิญ
คือแมนรู้สึกว่าแมนก็คุยกับพี่แล้วว่าวันนี้เออพูดตรงไปเลยอะไรอย่างนี้
นึกออกปะคะคือแล้วก็ทุกอย่างคือแบบมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบ
เราไม่ได้ตั้ง แบบเราจะต้องคบกับคนนี้แล้วเราจะต้องพูดคุยกับคนนี้
เพราะอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนนั้นคือเหมือนเหมือนที่แมทพูดทุกอย่างมันไม่เคยโกหกว่าแบบ
มันไม่มีใครเข้ามาคือมีคนเข้ามาเยอะมากมายแล้วที่บอกว่าแบบจะจับพี่เขารวย
คือแมทถามพี่เขาแล้วว่ามีหมื่นล้านเหมือนในข่าวจริงหรือเปล่า
เขาบอกมีไม่จริงมันก็เลยโอเคพี่เขาไม่ได้ก็เลยไม่ได้คิดจะจับเพราะว่าพี่เขารวย
ตอนนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้กับคุณสงกรานต์คือระดับไหนอย่างไรครับ ณ
ตอนนี้ก็คือเหมือนที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดค่ะว่าว่าตกลงว่าเอ่อจะจะลองจะลองดูกันว่าเป็นยังไง ยังไม่ได้เป็นแฟนใช่ไหมครับ ยังไม่ถึงขนาด

ให้เพราะว่าคือคืออย่างที่บอกไปเหมือนที่อธิบายไปช่วงช่วงต้นสัมภาษณ์ก็คือแล้วหลังจากนั้นเขาก็เขาก็ ทำให้แมนรู้แหละว่าพี่เขาเขาเรียบร้อยธุระของพี่แล้ว
มาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นพี่เขาเสร็จธุระของพี่แล้วเพราะฉะนั้น แมทไม่ได้รู้สึกคือแมทแมทยอมรับว่าแมทอาจจะคิดตื้นไปตรงที่แบบว่าพอพี่เขา เรียบร้อยทุกอย่างแล้วแต่ว่าคนทั้งประเทศยังไม่รู้ถูกไหมคือมันรู้แค่แบบคนคนส่วนตัวหรือเรื่องภายในอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเท่านั้นเองเราก็รู้
ทำให้เขาจดทะเบียนหย่าเร็วขึ้น เขาไม่ยอมหย่า อืมทำให้ทำให้คุณ แอฟเร็วขึ้น อันอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนอยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนเลยค่ะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอะค่ะ
แม้ในวันนั้นที่เราเริ่มคุยกับเขาเขาก็ยังไม่ได้เสร็จธุระเขาทำไมเราถึงตัดสินใจยอมที่จะพูดคุยกับพี่เขาอะค่ะ ก็
ก็ไม่ได้พูดคุยนะคะ ไม่ได้พูดคุยแบบว่าจริงจังลึกซึ้งหรือว่า บ่อยครั้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ สรุปเลยได้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือ คือตอนนี้ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟน แต่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่เหมือนที่พี่เขาพูด แล้วก็ข้างหน้าอนาคตจะเป็นยังไงก็ ขตอนนั้นคือ อบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ทุกคนที่เสียดายบอก
โอ้โหก็ตามนี้อาจจะต้องให้เวลาในการพิสูจน์กันสักนิดนึงนะคะ
แต่คืออย่างแมทพิรณีบอกแหละว่าจริงแล้วเนี่ย
ขอให้ตัวแมทเองเป็นคนพิสูจน์ด้วยตัวเอง
คือถ้าวันหนึ่งแมทจะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า

แต่ถ้าวันหนึ่งแมทจะมีความสุขก็ขอให้ทุกคนได้ร่วม
คือเอาจริงก็คือให้เคารพในการตัดสินใจของแมทเองด้วย
คือจริงเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ

เพราะว่าไม่กี่นาทีนี้เองยังร้อนอยู่เลยเนี่ยเรายังนั่งดูกันหมาด
ตอนสุดท้ายร้อนมากแต่ไม่บอกอยากให้คุณผู้ชมไปดู